คุณผู้ชมเรื่องการขับรถขับรานะคะเราเตือนกันทุกวันเลย
อย่าคิดว่าแค่นี้เองหรือว่านิดเดียวหรือว่าไม่เป็นไรนะคะ
มีคุณลุงวัยห้าสิบเก้าปีคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์
แล้วก็ไปกลับรถบนเกาะกลางถนนนะคะ

พอกลับไปเท่านั้นแหละรถที่เขาวิ่งสวนมาค่ะเขาไม่เห็น
และเป็นนักศึกษาสาวที่ขับรถมาชนเข้าไปอย่างจังเลยนะคะ
แพทย์เนี่ยต้องพยายามเร่งปั๊มหัวใจยื้อชีวิตกันใหญ่เลย
นี่ค่ะแพทย์กำลังยื้อชีวิตนายคัมภีร์วรดีวัยห้าสิบเก้าปีนะคะ
สภาพนี่ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคุณผู้ชม
เพราะว่าสภาพค่อนข้างที่จะเสียวสยองหน่อยเหมือนกัน
คือศีรษะเปิดนะคะแล้วก็เลือดไหลนองพื้น
จากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
แต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ส่วนคู่กรณีก็คือผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้ที่เอาทิชชู่ซับหน้าค่ะ
คนนั้นคือนางสาวกุลกัญญาสังคโหนักศึกษาวัยสิบเจ็ดปี
เป็นคนที่ขับรถมาชนนะคะได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกัน
อุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยเกิดจากการที่นายคัมภีร์ขี่มอเตอร์ไซค์ขนกระเทียมถุงใหญ่
สวนเลนตัดข้ามเกาะกลางถนนจะกลับบ้าน ซึ่งบ้านเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
แต่ว่าพอกลับออกสวนออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่นางสาวกุลกัญญาขี่มอเตอร์ไซค์ทางตรงมาพอดี
ก็เลยฟาดกันเข้าไปอย่างจังเลยนะคะร่างของนายคัมภีร์ก็กระเด็นลอยออกมา
แล้วก็ศีรษะฟาดพื้นอย่างแรงจนแตกหมดสติแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ชาวบ้านเขาก็วิภาควิจารณ์กันนะคะว่าถนนเส้นนี้สายสุรินปราศาสตร์เนี่ยมันเป็นสายหลัก
มีการสร้างเกาะกลางถนนยาวทำให้จุดกลับรถอยู่ไกลเกินไป
ชาวบ้านก็เลยใช้วิธีแบบนี้ค่ะคือตัดเลนแล้วก็ข้ามเกาะกลางถนนกลับรถเลยก็แล้วกัน
มันก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง